เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับที่บ้านพักของพลเอกเปรมตินสุรานนท์
ประธานองค์คมนตรีก็มีความคึกคักเป็นพิเศษครับ
เพราะว่ามีนายทหารที่เป็นแคนดิเดตจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่
อย่างพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์รวมไปถึงพลเอกชาญชัยช้างมงคล

ที่ก็คาดการณ์นะครับว่าจะขึ้นดำรงตำแหน่ง
ประหลัดกระทรวงกลาโหมตบเท้า
เข้าไปร่วมอวยพรในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันเกิด เก้าสิบหก ปีนะครับ
โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีก็ได้นำคณะรัฐมนตรีแล้วก็ผู้บัญชาการเหล่าทัพ
เข้าไปร่วมอวยพรในครั้งนี้ด้วย
แล้วก็ได้รับพรจากประธานองคมนตรีกลับไปอย่างอบอุ่นเช่นกัน
ไปฟังคำอวยพรพร้อมๆกันครับ
ขอให้นายก สบายใจ ว่า พวกเรา กองทัพ และประชาชน
จะ สนับสนุน
ให้กำลังใจแก่นายกและพวกเราทุกคน
ตู่เดี๋ยวนี้ป่าอายุเยอะแล้ว
ก็อยากช่วย ตู่เท่าที่สามารถจะช่วยได้
ที่ช่วยเดี๋ยวนี้ก็คือ
คุยกับใครก็บอกเขาว่า ทำไมตู่ต้องมา
เป็นนายกให้มันเหนื่อยเปล่าๆทำไมป้อมถึงต้องมาช่วย น้องชายทำไมเจี๊ยบถึงต้องมาช่วยเพื่อน เพราะว่าพวกเรา เห็นว่า เป็นเป็นความจำ
ที่พวกเราจะต้องเข้ามาในสถานการณ์เช่นนี้ ที่พูดวันนี้ไม่ไม่ได้เพียงหมายความว่า
เราทำเพื่อใคร

เราทำเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ขอให้ตู่มั่นใจ ว่า
พวกทหารแก่ๆอย่างเราเนี่ย
จะทำทุกอย่างเพื่อช่วยให้ตู่สามารถที่จะบรรลุ
ภารกิจอันยิ่งใหญ่ของชาติให้ได้

ก็ต้องทำต่อไปจนได้
ถ้ามันมีอุปสรรคก็ต้องแก้
และหวังพวกเราคงเข้าใจว่า

ไม่ใช่ดีสำหรับตู่

อย่างที่พูดเมื่อกี้ตัว
ป๋าแก่แล้วคงจะช่วยอะไรไม่ได้มากหรอก

เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนว่า

หวังว่าพวกเราจะให้ความ
ทำความเข้าใจกับประชาชนได้
สำเร็จและความรักความสามัคคี

ก็ขอขอบใจทุกคนนะ